ไม่กลัวโควิดกันเลยไฮโลในคอกหมูร้างที่ราชบุรีครับ
ตำรวจเขาสืบทราบได้นะฮะบุกจับแบบนี้เลยครับ
คุณผู้ชมครับเอาไปดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ
ลักลอบเล่นไฮโลกันนะครับตำรวจสพโพธารามครับ
นำกำลังกว่ายี่สิบนายไปแล้วปุกปักปุกปักปุกปักเข้าไปแล้ว
นี่ฮะ คือเข้าปิดล้อมจับบ่อนไฮโลครับ
ลักลอบเปิดเล่นกันในคอกหมูร้างพื้นที่หมู่เก้าตะบนหนองโพ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีหลังจากสืบทราบว่านะฮะ
เป็นบ่อนไฮโลครับเล่นกันอย่างไม่กลัวกฎหมายเลย
เป็นบ่อนวิ่งบ่อนวิ่งคือเดี๋ยวเปิดที่นั่นปิดไปเปิดที่โน่น
ปิดไปเปิดที่นู่นต่อนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
พันธุ์ตำรวจเอกสมมาตรจันทรัฐนะครับผู้กำกับการสพโพธาราม
บอกว่าได้รับรายงานนะครับจากสายลับก็เลยวางแผนเข้าทลายบ่อน
นะฮะระหว่างเข้าจู่โจมจับกลุ่มเนี่ยนักพนันชายก็มีหญิงก็มี
ตกใจวิ่งกันไปคนละทิศละทางนะครับเหมือนพึ่งแตกรัง
บางคนกระโดดกระโดดลงคลองไปเลยบางคนโอ้โหรั้วสูง
ข้ามรั้วได้หนีเข้าป่าไป เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับตัวนักพนันได้สิบห้ารายนะครับ
แล้วก็หนีไปได้อีกกว่ายี่สิบรายจากการตรวจค้นนะครับ
พบอุปกรณ์การเล่นไฮโลนะครับมีลูกเต๋ามีเงินสดหกร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งในบ่อนเนี่ยเอามาเป็นหลักฐานมัดนั่นแหละ
นาย เพทายนะฮะใจดีอายุห้าสิบเก้าปีครับ
รับเป็นเจ้าบ้านแล้วก็นายผ่อนศรีคงอายุห้าสิบเก้าปีเท่ากัน
รับเป็นเจ้ามือ สารภาพบอกว่าเดินสายเล่นน่ะเป็นบ่อนวิ่งนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคนนอกพื้นที่อำเภอโพธาราม บางรายก็มาจากโน่นเมืองกาญกาญจนบุรีตำรวจแจ้งข้อหาครับร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโลและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินรวมถึงฝ่าฝืน